เดี๋ยวพาตัวผมเองไปล้างสวยที่วัดนี้
บอกเลยว่าวัดนี้วัดเด่นวัดดังที่จังหวัดนครปฐม
และตัวผมเองก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้ว
นี่พระอาจารย์แป๊ะ

พระอาจารย์บอกจำได้แต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าสักที

ที่นี่คือวัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้ว

นี่คนที่เขามาเจิมเนี่ย
น่าคุ้นไหม บางคนอาจจะยังไม่คุ้น
งั้นบอกชื่อคุณปราโมทวิเลปนะ นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง

เพลงของเขา ร้องว่าว่าร้องเร็วเร็ว
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการ
ถ้าเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล จำเพลงเขาไม่ได้แล้วตอนนี้
คุณลองสะเพี้ยนเลยอะ
ปราโมทผมขอโทษนะท่านร้องเพี้ยนแต่ยังไงซะเพลงพี่ดัง
เนื้อเพลงประมาณนี้แหละ
แล้วเขาไปที่เนี่ยที่วัดสว่างอารมณ์คนเขาฮือฮาเลยนะเนี่ย
มาลงแบบว่าอัคระลงอัคระยันที่มือ
แล้วก็ยังมีการแบบว่าไปร่วมกันทำบุญด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
และเมื่อทำพิธีอะไรตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
พระอาจารย์แปะฮะได้ทำพิธี หยดน้ำตาเทียน หยดลงในขันน้ำมนต์ฮะ
แล้วก็ทำเหมือนกับว่ามีการมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณปราโมทด้วย
เพื่อความเป็นสุริมงคลเสริมความเห็งความปังอีกทั้ง
ยังผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญและมอบธนบัตรขวัญถุง

อันนี้ใครไปนะไปเจอกับพระอาจารย์แป๊ะ
ท่านก็จะมอบให้อยู่แล้วกับธนบัตรเงินขวัญถุง
เป็นเงินมงคลนี่ไม่จำเป็นอย่าเอามาใช้
อุ้ยเหน็บไปอย่างนี้เลย เป็นแบบนี้เลย
คุณชนะได้เงินขวัญถุงจากพระอาจารย์แป๊ม
ใช่ ไม่เคยใช้ เขาไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยเก็บเอาไว้เลย ใช้หมด
ช่วงนั้นมันร้อนเงินครับอาจารย์ครับ

หลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วก็สวดมนต์ภาวนาที่ด้านหน้า
ก่อนเดินทางกับพี่ปาโมด
อย่าลืมนะมาที่นี่ทั้งที

แล้วก็โชว์ธนบัตรเงินขวัญถุงให้
นักข่าวของเราดูนี่เป็นตามนี้
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ถ้าไปที่นี่ก็อยากได้ธนบัตรแหละ
ขำเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่อะไรนะ

ไม่ใช่ว่าไปทางความเชื่ออย่างเดียว
ให้ไปที่นี่ถ้าคุณได้ทำบุญผม

ท่านจะไปมอบต่อให้กับผู้ที่ยากไร้เหมือน

ให้อีกทีนึง และ มาที่นี่ถ้าเรื่องความเชื่อจะได้ความเป็นสิริมงคลกลับไปอันนี้ก็ว่ากันแต่เมื่อมาที่นี่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมตั้งใจทำมาหากินอย่างที่พี่ปราโมทเขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ เอ อ
มาแล้วมาเฉยเขาก็ยังมีเพลงให้ได้ร้องมี
เนื้อเพลงใหม่ๆที่เขาเตรียมแต่งเพราะเขาก็เป็นนักแต่งเพลง ถูกต้องเขาก็มีงานด้วยเขาทำงานด้วยแต่ว่าบางคนก็บอกว่าแหมงานอย่างเดียวมันไม่ได้มันขอเฮงด้วยให้มันควบคู่กันไป